คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้หน่อยไม่รู้จะเบื่อกันหรือยัง
แต่อย่าเบื่อเลยนะคะอันตรายจากการชาร์จโทรศัพท์มือถือ
แล้วเผลอหลับไปเลยมันเรื่องของอันตราย
ถึงแก่ชีวิตนะคะท่านอาจจะหลับไปชั่วนิรันดรเลยก็ได้
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลักษณะแบบนี้
ที่เราต้องนำมาเตือนก็เพราะว่ามันมีบ่อยครั้งไง
บางคนก็บ่นไงว่าเออเตือนอะไรกันบ่อยนักหนาเนี่ย
คุณผู้ชมดูซิมีคนตายอีกแล้วจากเหตุการณ์ชาร์จมือถือ
แล้วก็เผลอหลับไปเนี่ยนะคะนี่คือบ้านหลังเกิดเหตุ
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
กู้ภัยเอ่ยตำรวจเอ่ยก็ต้องไปตรวจสอบแล้วค่ะ

พอไปถึงไปพบศพผู้ตายก็คือนายสุภเกตสารบูลอายุสามสิบห้าปี

ตอนนอนคือไม่สวมเสื้อสวมแต่กางเกง
บริเวณแขนขวานี่คุณผู้ชมไฮไลท์อยู่ตรงนี้
บริเวณแขนขวาไปพบโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เสียบชาร์จแบตอยู่กับปลั๊กข้างเตียง
แล้วมีหูฟังเสียบไว้สายมันยาวพาดมาบนแขนขวา
ตรวจสอบเพิ่มเติมไม่มีร่องรอยการต่อสู้
คาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ทีนี้เราไปสอบถามเพื่อนบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าผู้ตายอาศัยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโทรมาชวนผู้ตายบอกว่ามาดื่มเบียร์กันไหม
แต่ปรากฏว่าโทรมาหาผู้ตายปลายสาย
บอกว่าไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ผู้ตายไม่รับสายค่ะตอนนั้นเขาบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะยังเห็นผู้ตายโพสต์เฟซบุ๊กอยู่เลย
กระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะแฟนเก่าของผู้ตายจู่ก็ทักแชทมาบอกว่า
ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมผู้ตายเนี่ยไม่มาทำงานสามวันแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นไปดูที่หน้าบ้านให้หน่อย
ตนเองก็เลยตัดสินใจเดินมาที่บ้านของผู้ตายตะโกนเรียก
เรียกตั้งแต่บ่ายสามของเมื่อวานก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เสียงตอบรับไม่มีหรอกค่ะสิ่งที่ตอบรับแทนก็คือกลิ่นเหม็นเน่า
มันโชยมาโอ้โหเหม็นมาก ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเออใจคอไม่ดีแล้ว
ไม่กล้าเข้าไปดูโทรเรียกเพื่อนบ้านอีกคนมาช่วยดูหน่อยได้ไหม
มาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมพอเข้ามาโอ้โหพังงะเลย
เพราะเจ้าของบ้านเพื่อนบ้านด้วยกันเนี่ยตายเป็นศพ

ก็ปีนเข้าไปดูไปเปิดหน้าต่างบึ้มเลยกิน มั่นใจเลย แต่แต่ยังไม่ได้
นี่มันเปิดยังเปิดไม่ได้ เปิดหน้าต่างเปิดอะไรไม่ได้ ก็มั่นใจแล้วแหละว่าเสียชีวิต แต่เขากับผมนี่สนิทกันเลยคุยกันยอ
ไม่ไฟช็อตก็น่าจะไหล
ตำรวจก็ต้องทำตามกระบวนการนะคะส่งศพเนี่ยไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแต่จากการสันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะกระแสไฟฟ้าที่มาจากการชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
อันนี้เป็นการสันนิษฐานนะคะเดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรพลิกศพก่อนว่าเกิดจากอะไรกันแน่เนาะ
บางทีต้องระวังด้วยนะพวกสายชา ร์จที่มันอาจจะไม่ได้มาตรฐาน น่ะพอมาใช้แบบนี้มันก็อาจจะเกิดอันตรายได้ใช่ ใช่ ค่ะ